มาแหละ เยอะเลย
ไม่น่า น่าเยอะ หลังด้วย ปืนขูดนั้นขูดขูดขูดหลัง ตอนชนเลย เหรอ บอกว่ารถไฟ ผู้โดยสารบอกว่ารถไฟบีบแตรสนั่นเลยแต่ว่ารถเขาก็สงสัยทำไมรถบัสไม่ยอมหยุด แล้วรถมันมารางนู้นนะ
ไม่เคยทำ เหมือนขึ้นมาเต็มตัวแล้ว คือรถคันนี้เขาจะเร็ว จอด เออ
พรุ่งนี้ประสานกับก็แก๊สหน่อยมาตรง
ป้ายมันทำไมอย่างเงี้ยรู้ไม่เกี่ยวกับป้ายเลย มันติดหลังคา คือเอาไว้ข้างในไม่ให้ฝนสาดใช่ไหมล่ะอ๋อมัน
ป้ายป้ายแขวงอะนะ มันสุดอยู่แล้ว อ๋ออันนั้นมันซุดไหม ยายยายยายยาย วิ่งไปแล้ว
ตอนนี้มีคนอยู่บนรถบัสออกมาด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
มีคนอยู่บนรถบัสออกมาเหรอ ใช่มีคนปีนออกมาครับ ยายยายยาย อ๋อ
แสดงว่าผู้หญิงสองคนที่ห้องน้ำเมื่อกี้นี้อยู่ในเหตุการณ์จำได้